ร้องได้ให้ล้าน

บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกัน
ก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่
ถ้ามีสิทธิ์พอจะคิดเรื่องความทรงอาย
จะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี
สิบหน้ากระดาษเอซี

โอ้เพลงนี้คำเยอะนะมันรัวมากเลยนะ
หวัดเสียวไม่รู้แบบมิ้ว

คือสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยมันยิ่งกว่าความกล้าหารอีก

เป็นพี่เป๊กเองนะเพลงอย่างนี้ร้องได้เหมือนกันแต่ไม่กล้ากลัวผิดจริงเนี่ยร้องร้องตามอยู่ผิดไปตั้งหลายคำพี่เป๊กอะ
ของหนูเขินจะตายอยู่แล้ว เขินจะตายอยู่แล้ว อะไรนะ เขินจะตายอยู่แล้ว
เขินจะแย่นะแต่ที่ทำลงไปทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อแม่ค่ะ
เพื่อแม่ค่ะ เพื่อทุเรียนให้แม่ด้วย เพื่อทุเรียนด้วย ยังไม่พ้นยังไม่พ้น
เอาละครับนี่เป็นเพลงเป้าหมายนะฮะถ้าร้องได้นี่ หกหมื่นบาทตามเป้าเลยนะครับคุณแม่นะครับ
แหมน่าชื่นใจกับลูกสาวคนนี้จริงนะครับเรามาเฉลยกันเลยครับ
เพลงที่สี่นะครับมูลค่า หกหมื่น บาทน้องมิ้วนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
น้องมิ้วร้อง
ได้ครับ

ร้องได้

เป็นหิมะไปแล้ว
โอ๊ยสำเร็จค่ะสำเร็จค่ะ
ยินดีด้วยค่ะกว่าจะฝ่าฟันความกลัวนะคะ
มายืนตรงนี้ได้กว่าจะฮึดสู้ได้ไม่ธรรมดาเลยสำหรับสาวน้อยคนนี้ค่ะ
และตอนนี้ทำสำเร็จแล้วนะคะในเพลงเป้าหมายค่ะ

หกหมื่นบาทครับ หกหมื่นบาท ไม่ใช่ความฝันนะครับเป็นความจริงนะครับ
จากเพลงบอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายนะครับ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

เป็นอย่างเราในตอนนั้นก็พยายามจะเข้าใจเขามากขึ้น
พยายามที่จะสอนให้รู้ว่าเราจนนะลูกเราต้องสู้นะลูก
ถ้าเราไม่สู้ไม่มีใครมาช่วยเรานะลูก
เราต้องทำตัวให้ดีที่สุดอะค่ะ
พยายามที่แบบบอกเขาว่าเราต้องยืนให้ได้ด้วยตัวเอง
พ่อแม่ไม่ได้อยู่กับหนูตลอดชีวิตนะคะ
หนูต้องสู้ให้ได้หนูต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง

ตบมือให้คุณแม่
เป็นวิธีการสอนลูกแล้วก็เป็นวิธีการดูแลลูก
ที่เป็นสมาธิสั้นแบบน้องมิ้ว
แต่ว่าการแข่งขันบนเวทีแห่งนี้ของน้องมิ้วยังไม่จบลงนะครับ

ถ้าผู้แข่งขันของเราไม่ร้องผิดแล้วก็ไม่ได้บอกว่าหยุด
หรือว่าทำไปถึงเพลงที่สิบ ก็ยังไม่หยุด

เพราะฉะนั้นมิ้วจะต้องมาแข่งต่อในคราวหน้านะครับ
ที่เพลงที่ห้าก็ต้องมาติดตามเชียร์นะครับ
มิ้วคนนี้นะครับเด็กที่น่ารักแบบนี้ต้องเชียร์กันหน่อยนะครับ
ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
นักสู้รุ่นจิ๋วแบบนี้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒นะครับสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปครับ
จบรายการของเราค่ะคุณผู้ชมที่รัก
ดูกันต่อเลยค่ะกับเกมต่อชีวิตเข้มข้นเหลือเกินค่ะ
คำถามกับเงินหนึ่งล้านบาทพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ
ฮีโร่วันนี้จะเป็นใครไปชมกันครับ

ผมมาสอดส่องหาสุดยอดฮีโร่รถบรรทุกผู้ที่มีจิตใจใสสะอาด
ว่าแต่ว่าเขาอยู่ไหนกันล่ะครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับผม ชื่อหมึกครับ
ผมแอบดูอยู่เมื่อตะกี้เนี่ยพี่หมึกทำอะไรอยู่นะครับ
เวลาผมขับรถและเห็นคนจรที่ยากจน
ผมจะจอดรถแล้วลงเอาอาหารมาให้เขาครับเพราะเราเคยอดมาก่อนครับ
เรารู้ว่าความหิวมันเป็นยังไงครับ แบบนี้สิครับ
ถึงจะเรียกว่าฮีโร่รถบรรทุกพลังสะอาดเริ่มมาจากข้างในครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะเล่นเกมนะครับ ผมจะให้พี่หมึกไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
พี่หมึกเลือกใช้น้ำมันเครื่องเชลริมูล่า อาร์ สี่ เอ็กซ์ มานานแล้วยังครับ
ใช้มาตลอดเลยครับ เพราะใช้แล้วช่วยปกป้องเครื่องยนต์
แล้วยังยืดอายุการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกครับ แบบนี้ก็ประหยัดค่าบำรุงรักษาไปเลยสิพี่
ใช่ครับเพื่อนๆผมก็ใช้กันทุกคนเลยครับ นอกจากพี่หมึกจะมีจิตใจที่สะอาดแล้วนะครับ
ตอนนี้นะครับ เครื่องยนต์รถของพี่หมึกก็สะอาดด้วยนะครับ
พร้อมที่จะร่วมเล่นเกมต่อเพลงเติมพลังหรือยังครับ พร้อมแล้วครับ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
พี่นี้ไม่มีเงินทอง มาลองรับความลำบาก

โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล
ลมพัดลมเพลอยมาไกล

มาเลย ขอบคุณครับ ไม่มีคำว่าสาย
ถ้าวันตายยังมาไม่ถึงครับ และครั้งหน้านะครับ
เชลริมูล่า อาร์ สี่ เอ็กซ์ น้ำมันเครื่องสูตร สาม พลังปกป้อง
Triple Protection จะออกไปตามหาสุดยอดฮีโร่รถบรรทุกกันที่ไหน
อย่าลืมดูกันให้ได้นะครับพี่น้อง
ก็วันนี้หนูรู้สึกว่าใจมันพองโตขึ้นมากเลยค่ะ
แล้วก็หนูจะพยายามไปซ้อมเพลงให้ทุกคนได้มาสนุกกันอีกนะคะ
ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นอกจากเตาแก๊สแล้วเป็นของที่ยืมมาหมดเลยค่ะ โอ้โห แล้ว
ตอนแรกนึกว่าแค่เครื่องปั่นครับมียืมอะไรมาบ้างคะคนดี
ก็เครื่องปั่นซึ้งนึ่งแล้วก็เครื่องตีแป้งค่ะสามอย่างนี้ต้องยืมเข้ามาหมดเลย
ยืมมานานยังคะ สองปีได้แล้วมั้งคะ อู้ สองปี
มิ้วไปโรงเรียนเนี่ยคุณแม่ให้เงินไปกี่บาทครับ
ให้ไปยี่สิบบาทค่ะ ค่ะ ยี่สิบบาท
พอรุ่งขึ้นถามว่าน้องเอาตังค์ไหมคะไม่ต้องค่ะแม่ยังมี
คืออาทิตย์ก็ยี่สิบบาทนั้นนะคะยังอยู่ในกระเป๋าทั้งอาทิตย์ไม่ใช้เลย
จริงเหรอมิ้ว ไม่ซื้ออะไรสักนิดเลยเหรอ? ค่ะ
คือถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องใช้ค่ะแล้วเรื่องจำเป็นนั้นก็คือพวกเครื่องเรียน มองท